คุณผู้ชมฮะไปดูสิ่งที่โลกโซเชียลเขาแชร์กันอยู่นะครับ
แล้วก็ตามล่าหาวินรายนี้อยู่นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่การประปานครหลวงบางเขนเนี่ย
แถวบ้านผมเลย เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเนี่ยวินรถจักรยานยนต์เข้ามาแล้ว
มีผู้โดยสารซ้อนท้ายมาด้วยแล้วรอปภวิ่งตามมา
ว่ารอปภมาเตือนว่าอย่าวิ่งย้อนสอนปรากฏว่าคุณดูสิ

โอ้โหผู้โดยสารตกใจผู้โดยสารก็หนีไปเนี่ย
นัวเนียกันอยู่ตรงเนี้ยอีลุงตุงนังกันอยู่เนี่ยค่ะ เออ
นะฮะแล้วก็เนี่ยดูสิพอคลิปมันเกิดขึ้น
คนเขาก็เลยเข้าไปติดตามอยู่ในโลกโซเชียล
เพราะว่ามีการแชร์กันแล้วก็แจ้งพิกัดที่เกิดเหตุ
ก็คือที่การประปานครหลวงบางเขน
ก็กำลังทะเลาะวิวาสอยู่กับวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เป็นวินวงเวียนบางเขนเจ้าหน้าที่เข้าไปห้ามปราม
ในสภาพที่หน้าของรอปภหรือว่าคุณลุงรอปภคุณน้ารอปภคนนี้
เป็นแผลแตกปูดบวม
นี่ฮะคือสาเหตุนะฮะตำรวจเขาก็มีการสอบปากคำ
รอปภเขาให้ข้อมูลบอกว่าได้ตักเตือนหนุ่มวิน
เรื่องของการขับขี่ย้อนสอนเข้ามาในสำนักงานการประปา
โดยมีผู้โดยสารนั่งซ้อนท้ายเข้ามาด้วยทำให้หนุ่มวินไม่พอใจ
จอดรถแล้วก็ลงมาชกเลยชกรอปภเลย
รอปภล้มลุกคลุกคานก่อนที่จะมีคนเข้ามาห้าม
จากนั้นตำรวจสายตรวจให้รอปภเดินทางไปแจ้งความที่สนบางเขน
ซึ่งรอปภยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ
นอกจากนี้นะฮะหลังเกิดเหตุยังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับ
ซึ่งโพสต์เรื่องราวนี้ไว้แล้วก็แฮชแท็กบอกว่า
ที่การประปานครหลวงบางเขนโดยโพสต์ไว้แบบนี้คุณ
บอกว่าไอ้จุดวินทำได้นะกับรอปภรอปภนี้อ่วมเลย
น้ารอปภเขาแค่ไปเตือนห้ามขับรถย้อนสอนก็ใจร้อนเกินนะไอ้วิน
มามอบตัวซะดีเขาตามหากันอยู่ทำเกินไป
ทั้งที่มีผู้โดยสารอยู่แท้
คุณเห็นไหมผู้โดยสารตกอกตกใจหนีเลย
อยู่พี่วินก็แบบอารมณ์ขึ้นนะฮะ
คุณผู้ชมครับมีการตามล่าตามหาวินมอเตอร์ไซคันนี้
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าในโพสต์ระบุเอาไว้ไง
ว่าเป็นวินเบอร์สองเขตบางเขนใช่ไหม
ใช่ครับ วงเวียนบางเขน ทีมข่าวของเรา
เออทีมข่าวไปถึงเลยนะไปแล้วก็ไปเจอวินจักรยานยนต์เบอร์สองอะ
นั่งอยู่ที่รถมอเตอร์ไซค์แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้สวมเสื้อวิน
คือทีมข่าวของเราจำหน้าได้พอไปถึงก็ยังถามเลย
พี่พี่ใช่พี่เปล่าอะที่ไปชกหน้ารอปภที่การประปา
เขาก็ยอมรับ ว่า ปรากฏเป็นคลิปเนี่ยผมนะฮะเออเขาบอกใช่ครับ ผมเอง
แต่เขาก็เล่าให้ฟังว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง
เขาบอกว่าเขามีความจำเป็นต้องขับรถย้อนสอนเข้าไปที่นั่น
เพราะหลบรถฉุกเฉินอันนี้เป็นคำอ้างคำอะไรของเขาเนี่ยนะ
จึงต้องหักรถเข้าไปในการประปานครหลวงบางเขน
ยืนยันว่าไม่ได้ขับเข้าไปส่งผู้โดยสารที่เรียกให้ไปในการปลาปลา
แต่ผู้โดยสารเรียกให้ไปส่งที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ข้างคุณ
ถ้าคุณรู้พิกัดนะอย่างผมไปจ่ายค่าน้ำบ่อยผมจะรู้เลย
คือที่การประปาตรงนี้ถ้าออกประตูหลังของการประปา
มันจะทะลุซอยหนึ่งแล้วก็ซอยนั้นอะ
บางคนก็บอกว่าถนนเส้นข้างหน้าทำอยู่

บางทีรถติดเขาก็จะทะลุการประปา
ไปส่งผู้โดยสารที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์

แต่ทีนี้ฮะเขาก็เล่าต่อเรื่องของจังหวะที่เขาโมโห
แล้วเขาเข้าไปชกต่อยรอปภเพราะอะไร

ไฟแบบนี้เนี่ย
ยามมายืนฝางผมก็เลยบอกขอโทษทีนึง
แล้วเขาก็เอาแขนกระแทก
ผมก็คิดว่าเขากระแทกผมไง
คือเขาขวางแล้วจังหวะเราขับรถไป
ครับเขาคิดว่าเขาคิดว่าชน
เขาก็เลยบอกมึงชนกูเหรออย่างนี้
ก็เลยต่างคนต่างจอดต่างคนต่างต่อย

ตัวเขาเป็นคนผิดที่ขับย้อนสอน
จริงก็ไม่น่าจะย้อนสอนนะคุณ
คือประตูเข้ากับประตูออกมาอยู่ใกล้กันนิดเดียว

ก็เลยไปย้อนสอนคันอื่นเขา
ค่ะแต่จังหวะนี้อย่างที่เขาบอกไงคือ

รอปภยืนกางแขนขวางทางไว้ไง
แล้วแขนรอปภก็เลยมาโดนหน้าวินมอเตอร์ไซค์
วินก็เลยโมโหเข้าใจว่ารอปภชกหน้า
ทีนี้มันก็เลยเป็นจังหวะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ครับแต่สุดท้ายเขาบอกเขาไปขอโทษรอปภแล้ว
แล้วก็พาไปรักษาบาดแผลที่โรงพยาบาล
แล้วก็ยอมรับในการที่ออกค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด
ส่วนในทางคดีเพราะมีการแจ้งความไว้แล้วนะ
ตำรวจก็ต้องให้คู่กรณีไกล่เกลี่ยกันก่อนนะครับ
ส่วนถ้ารอปภจะเอาผิดตามคดีอาญา
ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายต่อไปนะฮะ